คุณผู้ชมคะดูเวลาแล้วเนี่ยช่วงนี้นี่สิบโมงกว่า
โมงเก้านาทีแล้ว อาหารพูดถึงเรื่องอาหารท้องร้องหิว
วันนี้จะพาคุณสืบสกุลคุณสุภานีรวมถึงคุณผู้ชมไปชิมอาหาร
แต่ไม่ชิมอาหารธรรมดาค่ะไปชิมอาหารลอยฟ้า
เปิดครัวเลยลอยฟ้าเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะคุณผู้ชม
เวลาที่เราขึ้นเครื่องแล้วเนี่ยการเสิร์ฟอาหาร
สงสัยไหมว่าเอ๊ะทำไมอาหารเนี่ยมันแตกต่างจากที่เราทานกันข้างล่าง
เขามีส่วนผสมยังไงวิธีการปรุงยังไง

วันนี้เนี่ยนะคะคุณชดารัฐโภคธนวัฒน์
พาไปเปิดครัวแล้วก็ไปชิมกันค่ะ
เมนูแกงไก่ฮังเลที่ตุ๋นจนเนื้อไก่สุก
ใส่เครื่องเทศส่งกลิ่นหอมน่ารับประทาน
คือหนึ่งในเมนูที่ทำเสิร์ฟบนเครื่องบิน

ขั้นตอนต่อไปต้องนำไปเข้าเครื่องควบคุมความเย็น
เพื่อลดระดับอุณหภูมิอาหารค่ะ
ซึ่งเป็นมาตรฐานป้องกันอันตราย
ผู้บริโภคอาจได้รับจากการบริโภคอาหาร
โดยกำหนดไว้ว่าหลังจากปรุงอาหารเสร็จแล้ว
ให้ลดระดับอุณหภูมิจาก หกสิบ องศาเซลเซียส
มาอยู่ที่ไม่เกิน สิบ องศาเซลเซียส

เพื่อรักษาคุณภาพอาหารไม่ให้มีเชื้อแบคทีเรียค่ะ
หลังจากนำอาหารออกจากเครื่องควบคุมอุณหภูมิแล้วนะคะ
ขั้นตอนต่อไปค่ะ คือการจัดอาหารลงจาน
ซึ่งอาหารจานแรกที่จัดนะคะ จะต้องมีการวัดอุณหภูมิ

ต้องมีอุณหภูมิไม่เกิน สิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ
ส่วนการจัดอาหารใส่จานจะมีสูตรที่กำหนดน้ำหนักอาหารแต่ละประเภท
เชฟเป็นผู้คิดค้นขึ้นเพื่อเป็นมาตรฐานให้พนักงาน
จัดอาหารใส่จานได้ในปริมาณพอเหมาะ
จากนั้นจึงห่อฟอยและจัดส่งขึ้นเครื่องบิน

ขั้นตอนทั้งหมดนี้ตั้งแต่เริ่มปรุงอาหารไปจนถึงการเสิร์ฟอาหาร
จะใช้เวลาประมาณ สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง
จึงต้องมีกรรมวิธีในการรักษาคุณภาพอาหาร

ซึ่งอาหารบางประเภทก็ต้องมีการดัดแปลงวัตถุดิบ
เพื่อให้สามารถเก็บรักษาอาหารได้นานขึ้น
อาจมีรสชาติที่แตกต่างจากเมนูแบบดั้งเดิม
พี่เคยพูดเสมอว่า
อย่านึกว่าอาหารบนเครื่องเนี่ยจะต้องอร่อยเท่าอาหาร
ที่เพิ่งมาทำมาร้อนๆที่ที่ร้านอาหาร

แต่ว่าคุณจะได้อาหารที่ปลอดภัยสะอาด
แล้วก็อย่างน้อยถูกปากคนทั่วไป

และใส่หมวกเพื่อกันเส้นผมหล่นลงไปในอาหาร

อาจติดอยู่ตามเครื่องแต่งกายออกไป
ก่อนจะเข้าไปในส่วนห้องจัดเตรียมอาหารค่ะ
กรรมวิธีการจัดเตรียมอาหารเพื่อเสิร์ฟบนเครื่องบินจะค่อนข้างซับซ้อน
ซึ่งบรรดาผู้ให้บริการสายการบินต่างต้องปฏิบัติตาม
เพื่อผลิตอาหารที่มีคุณภาพและมีคุณค่าทางโภชนาการแก่ผู้โดยสารค่ะ ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน